และในช่วงค่ำนี้นะคะ ก็มีพิธีสวดพระอภิธรรมนักเรียนเตรียมทหารภัคพงษ์ตันการ หรือว่าน้องเมยด้วยที่วัดวิเวการามจังหวัดชลบุรี
หลังจากที่ทางครอบครัวก็ได้รับผลตรวจสอบการเสียชีวิตของน้องเมยจากทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์แล้วนะคะ
เราจะไปติดตามบรรยากาศจากคุณจริยาสิริสันพงศ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
รายงานสดมาจากวัดวิเวการาม จังหวัดชลบุรีค่ะ
ขณะนี้นะคะพิธีสวดพระอภิษฐรรมนักเรียนเตรียมทหารพระกระพงใกล้ที่จะเริ่มขึ้นแล้วค่ะ
โดยตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงขนาดนี้นะคะ
ก็ยังมีบรรดาญาติและคนใกล้ชิดนะคะต่างทยอยเดินทางมาร่วมแสดงความอาลัย
รวมถึงเป็นการให้กำลังใจกับทางครอบครัวด้วยค่ะ
พิธีสวดพระอภิษฐรรมนักเรียนเตรียมทหารพักขพงศ์ตัญญาการหรือน้องเมยนะคะ
ซึ่งจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายที่วัดวิเวการามจังหวัดชนบุรี
ก็มีเพียงทางครอบครัวคือนายพิเชษนางสุกัญญาพ่อและแม่นะคะ
รวมถึงนางสาวสุพิชาตัญญาการพี่สาวของน้องเมย์
บรรดายญาติญาติและคนใกล้ชิดที่ทยอยเดินทางมาตั้งแต่ช่วงเย็นนะคะ
เพื่อมาร่วมแสดงความอาลัยและเคารพศพของน้องเมย์
พร้อมกันนี้นะคะก็ยังเป็นการให้กำลังใจกับทางครอบครัวด้วยค่ะ
โดยวันนี้เองนะคะก็ยังไม่มีเพื่อนรวมถึงตัวแทนของโรงเรียนเตรียมทหารมาร่วมงานค่ะ
ซึ่งคาดว่าจะเดินทางมาในพิธีชาปนกิจวันพรุ่งนี้
โดยความตั้งใจของครอบครัวในเบื้องต้นนะคะ
ก็อยากจะจัดพิธีในวันนี้อย่างเรียบง่ายกับญาติและคนสนิทเท่านั้นค่ะ
สำหรับพิธีสวดพระอภิษฐรรมในวันนี้นะคะจัดขึ้นภายหลังครอบครัวตัญญาการ
ผลการตรวจสอบการเสียชีวิตของน้องเมย์
ที่ตรวจสอบโดยสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมเมื่อวานนี้นะคะ
ก่อนที่จะจัดพิธีชาปนกิจในวันพรุ่งนี้ค่ะ
และวันนี้นะคะก็ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์จากกับทางครอบครัวแต่อย่างใดนะคะ
เนื่องจากเป็นการเคารพสิทธิความเป็นส่วนตัวของครอบครัว
ในช่วงแห่งเวลาแห่งการสูญเสียในครั้งนี้นะคะ
และทางครอบครัวเองนะคะก็ยังได้ขอความร่วมมือ
ทั้งนี้นะคะก็มีการแจ้งผ่านผู้ประสานงาน
และก่อนหน้านี้นะคะนางสาวสุพิชาพี่สาวก็ได้โพสต์ข้อความขอความร่วมมือนี้ด้วยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะพิธีสวดพระอภิษฐรรมก็ได้เริ่มขึ้นแล้วค่ะ
โดยการแจ้งพิธีในวันนี้นะคะ
จากทางครอบครัวจะแจ้งไปยังบรรดายญาติและคนใกล้ชิดนะคะ
ถึงพิธีในวันนี้รวมถึงพิธีชาปนกิจ
ที่จะมีวันพรุ่งนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีด้วยค่ะ
แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศที่วัดวิเวการามจังหวัดชนบุรีค่ะ